คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้อากาศร้อนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
เหมือนกับว่าช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านฤดูด้วย
จะทำให้เราสัมผัสฝนน้อยกว่าทุกปีนะคะก็ต้องเตรียมรับมือเอาไว้
คงจะมีแต่วันที่ร้อนมากและร้อนน้อย
ดื่มน้ำกันเยอะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
เมื่อไหร่ก็ตามมีปัญหาสุขภาพใจมาทางนี้เลยค่ะ
วันนี้อย่างที่เกริ่นไว้ว่าแหมมันเป็นเรื่องแซ่บที่มักจะเกิดขึ้นบ่อย
มันเป็นเรื่องของเพื่อนแย่งแฟน
แต่ต้องมานั่งดูกันเหมือนกันนะคะว่า
คำถามของน้องในวันนี้เนี่ยการแย่งของเขาคือการตั้งหน้าตั้งตาแย่ง
หรือบางคนก็แค่อยากเอาชนะเพื่อนสนิทก็มีแบบนั้นเหมือนกัน
เรามาฟังคำถามของน้องที่ส่งเข้ามานะคะ
ได้แง่คิดดีๆมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
หนูขอแนะนำตัวก่อนเลยชื่อเบสค่ะอายุยี่สิบแปดละ
วันนี้เบสมีเรื่องมาขอคำปรึกษาพี่อ้อยหน่อยนะคะ
เข้าเรื่องเลยละกันเบสมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ
สมมุติว่าชื่อเอแล้วกันนะคะเราเรียนคณะเดียวกัน
ก็เลยสนิทกันทำกิจกรรมด้วยกันเรียนด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
เรียกได้ว่าตัวติดกันมากในสมัยที่เรายังเป็นนักศึกษาอยู่
เอเป็นลูกคนมีสตางค์ค่ะเป็นลูกคุณหนู
แต่เบสเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดวิถีชีวิตก็เลยดูแตกต่างกันพอสมควร
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
ชีวิตเด็กมหาวิทยาลัยของเราสองคนมีสีสันเหมือนนักศึกษาทั่วไป
มีหนุ่มมาจีบบ้างตามภาษาสาววัยใส
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจีบเอค่ะตามภาษาลูกคุณหนูที่ดูดี
เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างจนเราเรียนจบ เอเดินทางไปเรียนต่อ
ต่างประเทศ ส่วนเบสเองทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เวลา
ไปหลายปีค่ะเอกลับมาจากต่างประเทศเราก็เลยนัดเจอ
กันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ววันนั้นเนี่ยก็เลยนัด
ไปเที่ยวกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวทองหล่อ พอถึงร้าน
เราก็คุยกันไม่หยุดเลยค่ะเพราะไม่ได้เจอกันนานมากระหว่าง
นั้นเราก็สั่งเครื่องดื่มกันไปด้วยจนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง
คนในร้านเริ่มเยอะขึ้นโต๊ะที่เรานั่งเนี่ยก็มีแก๊งหนุ่ม
มานั่งข้างและมีหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาชนแก้วกับเราทั้งคู่
แล้วก็นั่งคุยกันจนถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันหนุ่มคนนั้น
เนี่ยก็มาขอไลน์ของเบสค่ะเบสก็ให้ไปด้วยหลังจากนั้นเรา
ก็คุยกันมากขึ้นเขาบอกว่าเขาชอบเบสมากเลยขอคบแบบเป็น
แฟนเลยได้ไหมฮะเร็วนะเบสนะเบสก็เลยบอกกับเขาว่าลอง
คุยกันไปก่อนดีไหมอะซึ่งตัวเขาก็โอเคนะคะจนผ่านไปได้
ประมาณสักสามเดือนมีอยู่วันหนึ่งเบสก็นัดเจอกับเออีกครั้ง
หนึ่งครั้งนี้เราเจอกันตอนกลางวันในวันหยุดนัดเจอกันที่
ห้างห้างหนึ่งเบสไปถึงก่อนเวลาก็เลยนั่งรอค่ะนั่งรอที่
ร้านกาแฟสักพักเบสเห็นผู้ชายคนนั้นที่เบสคุยด้วย
เดินผ่านไป แอบตกใจนิดหน่อยนะคะ แต่ที่ตกใจไปมากกว่า
นั้นคือเบสเห็นเขาเดินไปหาเอที่ยืนรออยู่อีกมุมมุมหนึ่ง
เบสลุกขึ้นเดินออกจากร้านกาแฟแล้วเดินไปหาทั้งสอง
คน เบสถามทั้งสองคนว่าตกลงนี้อะไรกัน ผู้ชายคนนั้น
ก็ดูอึกอักแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวเอกลับยิ้มออกมาแล้วก็
เดินเข้าไปควงแขนผู้ชายคนนั้นหน้าตาเฉย เบสอึ้งมากกับ
ปฏิกิริยาของเอที่แสดงออกมา เบสสับสนมากกับสิ่งที่
เกิดขึ้นเอทำอย่างนี้ทำไมเอตั้งใจแย่งคนที่มาคุย
กับเบสหรือยังไง เบสงงไปหมดเลยวันนั้นเบสกลับบ้าน
ทันทีโดยที่ไม่ได้รอคำตอบใดๆของทั้งสองคน หลังจาก
นั้นผู้ชายคนนั้นก็พยายามทักมาโทรมาหลายครั้งส่งข้อ
ความมาอธิบายว่าเขาไม่ได้คิดอะไรนะแต่วันนั้นเนี่ยเขา
ไปเจอเอเพราะเอบอกว่ามีงานจะคุยด้วยเบสสับสนมาก
ค่ะ เบสควรทำยังไงดีคะพี่อ้อยคะ ตอนนี้เบสไม่รู้จะ
ทำยังไงจริงๆรบกวนพี่อ้อยช่วยให้คำแนะนำด้วยนะขอบคุณอย่างใจจริงเลยค่ะอืม ตั้งสติก่อนค่ะ
เบสคะ ไม่รู้สิ การทะเลาะกันของเพื่อนสนิท โดยเฉพาะเรื่องผู้ชาย มันมี
สิ่งที่ทำให้เห็นอยู่จากหลายๆคนน่ะนะคะแต่พี่อ้อยก็ยังไม่มั่นใจนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเพื่อนของน้องตั้งใจแย่งผู้ชายของน้องจริงหรือเปล่า
ที่พี่บอกว่าเบสต้องตั้งสติค่ะเพราะไม่ว่าเจตนาของเอจะคืออะไรนะ
คนที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือผู้ชายค่ะ
คนไม่ใช่ของมาหยิบมาแย่งไปอยู่ในมือใครก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะ
หรือจะเป็นของคนคนนั้น แต่เนี่ยเป็นคนนะคะ ไม่ใช่ของไง
คนมีหัวใจมีความรู้สึกและเลือกเป็น การที่ผู้หญิงคนหนึ่งมาเกาะแขนเขาขนาดนั้นเนี่ย
ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรในความสัมพันธ์จริงเขาสามารถแสดงออก
ให้ได้ดูว่ามันมีการละเทศะได้เหมือนกันนะน้องเบสลองคิดดู
และคิดดูนะคะว่ายิ่งถ้าบังเอิญว่าเขาชอบหนู
เขาควรจะต้องตกอกตกใจที่ผู้หญิงคนหนึ่งมาแสดงออก
ซึ่งความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาต่อหน้าคนที่เขากำลังตั้งใจจีบ
อย่างเบสไม่ว่าในเกมนี้คืออะไรนะคะ
น้องจะถูกเขย่าขวัญสั่นประสาทแบบนี้ไม่ได้นะ น้องต้องนิ่งๆและหนักแน่นเข้าไว้
ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ในเมื่อเพื่อนรักออกตัวแรงขนาดนี้
ดีซะอีกค่ะจะได้เป็นโจทย์วัดใจให้รู้ว่า
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนแบบไหนขี้อ่อยขี้หยอดไปเรื่อย
หรือจริงจังจริงใจกับความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่า
หนูต้องดูเขาไปเรื่อยค่ะเจอกันที่ร้านเหล้า
เหมือนพาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า
คือพี่อ้อยไม่ได้บอกนะคะว่าการเจอกันที่ร้านเหล้าต้องเจอคนแย่เสมอไป
แต่ก็มีคนมากมายที่ไปนั่งเก็บแต้มในร้านเหล้านะคะ
แต่น้องดูนะวันที่เขาเข้ามาวันแรกน้องนั่งอยู่กับเอ
ผู้ชายคนนี้เข้ามาคุยกับทั้งสองคน
ไม่รู้สิถ้าย้อนกลับไปก็แอบเอ๊ะอยู่เหมือนกันนะคะว่า
ตกลงเจตนาของเขาคืออะไรกันแน่
แต่ทั้งหมดนะคะพี่ชื่นชมเบสนะ
ที่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นเร็วไป
เริ่มต้นเร็วนักเดี๋ยวจะกลายเป็นเลิกรักไวขึ้นด้วยนะคะ
ยิ่งถ้าน้องไม่ใช่คนประเภทรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน

อุตส่าห์ตั้งเวลาเอาไว้แล้วนะคะว่า
ลองดูซิสามเดือนยังคุยกันอยู่แบบนี้

จะได้พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนค่อยเลื่อนเป็นแฟน

ยังเห็นความประหลาดตาและน่าประหลาดใจแบบนี้เลย
เห็นเพื่อนเรามาเกาะแข้งเกาะแขนเขาได้ขนาดนี้
เขาเองก็ไม่น่าจะใช่ผู้ชายแบบตาใสซื่อบริสุทธิ์อะค่ะ
ที่ผู้หญิงอ่อยปั๊บต้องรับเข้ามาในชีวิตทุกคน
อย่ามัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาโกรธเพื่อนเราอย่างเดียวนะเบสนะ
น้องต้องดูด้วยนะคะว่าเอ๊ะตกลงผู้ชายคนนี้ดีพอ
ควรค่ากับหัวใจดีของน้องหรือเปล่า
การมีเพื่อนเราเป็นโจทย์ก็ดี
อย่างน้อยเพื่อนคือสิ่งหนึ่งที่จะวัดแล้วก็ชี้ได้ว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยรู้จักพอ
จีบทุกคนด่าไปหมด อ่อยไปหมด
ได้คนนั้นคนนี้ไปหมดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งชิงโกรธเพื่อนก่อนนะคะ
อย่างน้อยตอนนี้เพื่อนเอของน้องเนี่ยเป็นโจทย์ที่ดีในการวัดใจผู้ชายคนหนึ่ง
สำหรับในฐานะเพื่อนยังไม่ต้องแสดงออกซึ่งความผิดหวังในตัวเขามากมายนะคะ
แค่ลดขนาดความคาดหวังกับตัวเพื่อนได้แล้วนะ
เรารักเพื่อนใช่ว่าเพื่อนต้องรักเราเสมอและน้องอย่าลืมนะคะสนิทกันมากแค่ไหน
เขาเองไปอยู่ต่างประเทศตั้งนานขนาดไหนความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปที่เกิดขึ้น
ทุกคนมันมีหลายเลี้ยวหลายทางแยกเวลาที่เราไม่ได้เจอกัน
เราไม่รู้หรอกค่ะว่าสังคมตอนนั้นหล่อหลอมเขากลายเป็นคนแบบไหนไปแล้ว
พอน้องลดความคาดหวังกับตัวเขาได้แล้วยังคงรักเพื่อนได้เหมือนเดิม
แค่รู้จักวิธีการจะดิวกับเพื่อนในแนวนี้ให้ถูกต้องนะคะ
รักเพื่อนไม่ได้แปลว่าเพื่อนต้องรักและหวังดีกับเราเสมอกัน
คนที่ไว้ใจอาจจะร้ายที่สุดก็ได้น้องดูในข่าวสิ
บางทีความเสียใจที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะว่าเรายอมให้คนบางคนเข้ามาใกล้เรามาก
จนเราไม่ทันระวังตัวก็มีนะไม่ได้บอกว่าน้องต้องมองโลกในแง่ร้ายนะคะ
แต่บางแง่ของโลกเราก็ลืมมองไปไม่ได้เหมือนกัน
วันนี้เบสโตพอที่จะแยกแยะได้แล้วว่าการแย่งผู้ชาย
บางทีไม่ใช่แค่คนตั้งใจแย่งผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
ถ้าผู้ชายทำตัวเป็นของแย่งง่าย เดี๋ยวเพื่อนน้องแย่งไปได้ สุดท้ายก็ถูกแย่งต่ออยู่ดี
พี่ย้ำประโยคนี้อีกทีนะคะ คนระรานจะยิ่งทรมาน ถ้าเราไม่ร้อนรน
ขอแค่อย่างเดียวตอนนี้พี่ไม่รู้หรอกว่าเกมที่เพื่อนของน้องวางเอาไว้คืออะไร
แต่อย่าคิดขนาดว่าเบสต้องเอาชนะโดยการพยายามแย่งผู้ชายคนนั้นมา
คนบางคนก็ไม่ได้สูงค่าขณะที่เราต้องทุรนทุรายแย่งมานะคะ
และที่สำคัญในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีอะไรควรค่าแก่การอดทนเลยนะ
ยิ่งถ้าเขาสามารถคบควบทั้งเพื่อนและเราได้เขาเป็นแค่ผู้ชายหลายใจคนหนึ่ง
ที่ใครได้ไปก็หายนะนะคะ เบสแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เฝ้าดูอย่างมีสติ
วันนี้น้องคือผู้ที่กำลังคัดเลือกว่าผู้ชายคนนี้ดีพอที่จะเป็นแฟนเราไหม
สำหรับเพื่อนสนิทของน้องก็ได้เวลาในการคัดเลือกเช่นกัน
เอในวันนั้นกับเอในวันนี้น่ารักมากพอ
จะให้ความสนิทสนมกลมเกลียวอย่างที่เคยเป็นมาจริงหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับการแค่แย่งผู้ชายด้วยนะแต่แค่พอจะทำให้เรารู้ว่า
มันมีอยู่จริงนะคะ ดูไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องร้อนรน
เวลาจะค่อยคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเรา

วันนี้พี่ว่าเบสเองคงจะชอบผู้ชายคนนั้นมากพอสมควร
พอรู้ว่าเพื่อนสนิทของเราเฮ้ยมาแย่งคนที่เราชอบได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนนะ เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการนะคะ
ต่างคนต่างดูกันไปเรื่อย
เรายังไม่รู้เลยว่าที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้ควรค่าจะเป็นแฟนหนูไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้คิดอย่างเดียวเลย

เพื่อนกำลังสร้างโจทย์ใหญ่ในชีวิตของเรา
เพื่อจะเป็นโจทย์วัดใจว่าผู้ชายคนนี้จะผ่านมาตรฐาน
เข้ามาเป็นคนสำคัญและคนพิเศษของเราหรือเปล่า
นะคะฝากเป็นวิธีคิดกับหลายคนค่ะ

อย่าโทษมือที่สามถ้าสองมือเราจับกันไม่แน่นพอ
หลายครั้งที่เรามักจะโกรธคนที่มาแย่งคนของเราไป
จนลืมไปว่าเอ๊ะแล้วคนของเรา
มีความหนักแน่นและจริงจังกับเรามากแค่ไหน
หลายครั้งไม่ว่าคนแย่งจะเป็นใคร
ที่สำคัญคือทำไมคนของเราดูเหมือนเป็นคนที่แย่งได้ง่ายเหลือเกิน
นะคะทั้งหมดเวลาจะช่วยคัดกรองค่ะ
ใจเย็นค่อยดูกันไปใช้เวลาดูใจให้นาน
จะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจซึ่งใช้เวลานานกว่ามาก

ถ้าวันหนึ่งเพื่อนไม่น่ารักมากพอจะเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรค่ะ เก็บเพื่อนเอาไว้เป็นเพื่อนห่าง
หรือถ้าไม่น่ารักมากขนาดนั้นเก็บเพื่อนไว้เป็นแค่คนที่รู้จักกันบนโลกมนุษย์
แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องรู้สึกว่าเอาใจไปผูกกับเขา
แล้วเราบาดเจ็บจังเลยคนทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ
ไม่มีใครได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง
และเช่นเดียวกันไม่มีใครไม่เปลี่ยนไป
เวลาทำให้เพื่อนเปลี่ยนเวลาทำให้เราเปลี่ยน
ขอแค่อย่างเดียวเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
เปลี่ยนไปในทางที่เรายังหวังดีต่อกัน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเวลาเปลี่ยนเพื่อน
หรือแม้แต่เปลี่ยนคนรอบตัวของเรากลายเป็นคนที่ไม่หวังดีต่อกัน
ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนหาใหม่ได้
ไม่เป็นไรและไม่ต้องรู้สึกว่าฉันรู้สึกแย่จังเลยที่มีเพื่อนคนนี้
ก็แค่การใช้เวลาในการเรียนรู้คนคนหนึ่ง
และวันนี้เราได้เรียนรู้แล้วล่ะค่ะว่า
เราควรเดินหน้าต่อในสารภาพของการเป็นเพื่อนหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ขอบคุณคำถามจากเบสนะคะหวังว่าเบสจะมีสติมากขึ้น
มีคำถามส่งเข้ามาได้นะคะส่งมาในเมลก็ได้ค่ะสั้นได้ยาวได้
แล้วฟังกันใหม่เจอกันใหม่ในพอดแคสต์ของพี่อ้อยเอง